ต่อกันที่เรื่องนี้อันนี้ก็ปรี๊ดไม่แพ้กันเลย
สำหรับพี่ใหม่สุคลธวาคุณผู้ชมจำได้ไหม
พี่ใหม่เนี่ยเขาถอยรถเบ้นป้ายแดงออกมา

ถูกต้องคือตั้งใจจะเอารถเบ้นคันนี้
มาอวดในงานแต่งแต่ว่าเกิดเสียซ่อมไม่ทันแล้วแต่งมาตอนนี้เกือบเดือนนะคะ

สุดท้ายค่ะพี่ใหม่ก็เลยต้องตั้งทนายฟ้องร้องส่วนทริปนี่เลยทริปนี้นะคะกอดสามีให้หายหนาวที่ดอยเต่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ
ก่อนแล้วจะตะลึงคือพี่ใหม่เนี่ยไม่ทิ้งลายเซ็กซี่เลยนะถึงแม้จะแต่งงานไปแล้วคุณดู คุณว่าอุ่นขึ้นไหม
ฉันว่าร้อนตรงนั้นเชียงใหม่ร้อนเลย
นี่เดี๋ยวจะมีอีกรูปนึงคือชีอวดบ้านท้าย

จนชาวโซเชียลเนี่ยอดซิดซาร์ดกันไม่ได้อย่างคุณเลย

คือจริงแล้วมันเป็นเรื่องของความที่แบบว่าเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอากาศมันหนาว
เราก็ต้องแบบว่าท้าลมหนาวด้วยกันที่แบบว่าด้วยความที่เป็นตัวเรา

พูดตรงบ้านท้ายมันต้องโอเคแหละ
ดินที่ไหนล่ะจะสู้ดินระเบิดของใหม่ได้ ดินระเบิดของใหม่ได้

มีพี่ต้นเนี่ยเป็นคนถ่ายให้แล้วก็เราก็แฮสแท็กว่า
ช่างแม่งสามีแต่มีอะไรที่นูนกว่าดอยเต่าอะไรเอ่ย

ต้องดูนะคะว่าอะไรที่นูนกว่าเช่นข้อศอก

แล้วก็ เออเออหัวเข่า แม่โฟกัสไม่ถูกจุดเลยทีเดียว
มีหลายมุมนะที่นูนได้เหมือนกันนะแต่
ที่แน่ตอนนี้เนี่ยหลายคนลุ้นน้องดอยเต่ามาหรือเปล่า

แต่ว่าเรื่องรถเจ้าปัญหาเนี่ยพี่ใหม่บอกฟ้องแน่นอน
แน่ล่ะค่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไป